ปีสองปีนี้ต้องให้กำลังใจกันจริงๆนะหลายอาชีพนี่เดือดร้อนจริงๆนะฮะวันนี้
เศรษฐกิจมันรุมร้าวเหลือเกินนะครับแล้วก็โพสต์คลิปเอาไว้ด้วยนะครับ
ก่อนที่จะก่อเหตุนะฮะไปดูนะฮะสิ่งที่เขาได้ทิ้งเอาไว้นะครับ
ฝากด้วยช่วยเชียร์ครับกดไลค์กดแชร์นะครับ ไม่มีนะ
ทำจึงต้องระกำลำบากทำ
นาจนเหนื่อยยากอย่างน้อยก็
มีข้าวกิน ลิเก ยังเล่
ไม่ได้ คนดูไปไหน ไม่เห็นมา
ชีวิตลิเก ต้องร่อนเร
แลกเงิน ก็เล่นกันเสีย
จนเพลินเงินก็หมดอีกแล้วนะ
พูดเกินไปพี่ชาย ก็ดูจะรั
ที่พึ่งพา วันนี้ผู้ชมไม่มา
หิวจนมืดหน้า ตาลาย
แหม่พี่จิรดลนะ
เข้าใจแซวฮะ เสียงดีแต่ไม่มีจะกิน
นี่ฮะ ก็เหมือนที่พระเอกลิเกคนนี้พูดประโยคเมื่อสักครู่
นี้ใช่ค่ะคือเขาพยายามทำทุกวิถีทางเพราะว่าตอน
ตอนนี้ไปแสดงลิเกไม่ได้ นะไม่มีงานแล้ว ค่ะ
ก็ออกไปแสดงไม่ได้ด้วย นี่คือการไลฟ์เฟซ
ใช่แต่เขาบอกว่าสดผ่านเฟซบุ๊ก

กันไปแต่ก็เหมือนที่เขาบอกมีคนดูบ้าง
และไม่มีใครที่ติดมาลัย
ออนไลน์ให้เขาเลยนะผู้ชาย

นามสกุลพุทธซ้อนนะครับ ชื่อ

เป็นลิเกหนุ่มชาวอายุทยานะครับคณะบุญส่งทงชัยนะฮะ
นี่เป็นคลิปสุดท้ายของเขานะครับที่เล่นลิเกออนไลน์เพื่อขอมาลัยออนไลน์
จากแม่ยกจากแฟนคลับเมื่อสิบหกกุมภาพันธ์
ก่อนที่เขาจะตัดสินใจผูกคอตายนะฮะเพราะว่าท้อแท้ไม่มีทางออก
เกี่ยวกับเรื่องของปัญหาเศรษฐกิจมันรุมราว
เขาใช้เชือกผูกคอตายในหอพักนะครับเมื่อบ่ายยี่สิบกุมภาพันธ์
ท่านผู้ชมครับ เมื่อวานนี้นะฮะ มีพิธีตั้งบำเพ็ญกุศลศพของนายชัชวาล
เป็นคืนแรกนะครับที่วัดสนามชัยที่พระนครศรีธุยานะครับ
ก็มีเพื่อนร่วมคณะลิเกมาร่วมไว้อะไรด้วยความโศกเศร้านะฮะ
ภรรยาของผู้ตายเนี่ย ก็ร้องไห้นะครับ
บอกว่าเป็นเพราะสถานการณ์โควิดนี่แหละทำให้สามีออกไปแสดงลิเกไม่ได้
สามีก็พยายามทำทุกอย่างแล้วนะเพื่อจะหาเงินนะครับ
แต่งลิเกไลฟ์เฟซบุ๊กให้แม่ยกให้คนมาชมเนี่ย
ช่วยซื้อมาลัยทางออนไลน์หาเงินมาเลี้ยงครอบครัว
มีคนดูไม่กี่คนและไม่ได้บริจาคเงินเพื่อซื้อพวงมาลัยเลย
สามีก็ไม่ท้อนะก็พยายามพยายาม
แต่ยังไงก็ไม่มีคนดูไม่มีคนบริจาคมาลัยออนไลน์นะฮะ
คือมีช่วงของการไลฟ์ของเขานะครับที่เขาก็มีการพูดถึงชีวิตของตัวเอง
คือความจริงเขาบอกว่าเขาจะสู้นะฮะ ค่ะ
แต่สุดท้ายเนี่ยเขาก็ไม่ได้สู้ ครั้งนี้ ผมต้องยืนให้ได้ เดี๋ยวทุกวันทุกวันผมก็จะมาไลฟ์สดอย่างนี้แหละ เพื่อที่จะได้ไม่ต้องเครียดนะฮะคนเราฮะคนเราเราเราคือตัวเรา เราไม่ได้ไปเอา ไม่ใช่ว่าขาดใครไปคนหนึ่งแล้วเรา

เราตักข้าวกินด้วยมือของเราเองนะ
ก็สมควรที่เราจะต้องช่วยเหลือตัวเอง
ผมสัญญาพี่ผมจะทำให้ได้นะครับ
อะไรที่ใครสบประมาทเอาไว้นะครับ ก็ผมถ้าไม่ตายซะก่อนนะ
แต่คิดว่าผมไม่ตายผมปฏิญาณผมไม่ตายยังไงก็ไม่ตายไม่ตายยังไงก็ไม่ตาย
รวยก่อนนะเพราะว่าหมอดูบอกไว้ถ้า ปีนี้ผมไม่บ้าปีหน้าผมจะรวย

ดาวร้ายจอมว้าเหวเคชัชวาลครับ
ผมเป็นดาวร้ายครับ ผมไม่ใช่พระเอกฮะ
ก็ขอบคุณขอบคุณในน้ำใจนะครับ
แต่ทุกๆท่านที่นะครับเข้ามาชมเข้ามากดไลค์เข้ามากดแชร์
เดี๋ยวพรุ่งนี้พบกันอีกนะครับ ผมจะไลฟ์ทุกวันนะครับ
ก็ขอบคุณครับอะ ยังไงซะขอให้นอนหลับฝันดีราตรีสวัสดิ์ครับ
คือสุดท้ายเนี่ยเขาบอกเขาจะสู้เขาจะไม่ตาย
แต่สุดท้ายเขาก็ไม่ได้สู้ต่อนะครับไปต่อไม่ไหวจริงนะครับ
บอกว่าเครียดหลายอย่างค่าใช้จ่ายภาระหนี้สิน
เขียนโพสต์ระบายความในใจในเฟซบุ๊คส่วนตัวไว้ด้วย
คือที่เขาหวังมากอย่างหนึ่งคือเงินเยียวยาในโครงการเราชนะนะฮะ
คุณผู้ชมคะลองย้อนไปดูหน่อยว่าเขาโพสต์เฟซบุ๊กเอาไว้ยังไงบ้าง
เมื่อสามวันก่อนที่เขาจะเสียชีวิตนะคะ สิบเจ็ดกุมภาพันธ์ตอนห้าทุ่ม ครับ
ได้โพสต์เอาไว้ว่าดีใจจังพรุ่งนี้วันที่สิบแปดเงินเราชนะจะเข้าแล้ว
จะได้อดต่อไปวงเล็บดีใจแทนคนอื่น
เพราะว่าตัวเขาเองเนี่ยไม่ได้ใช่ไหมคะเขาแคปภาพที่ตัวเองลงทะเบียนแล้ว
แต่พบว่าไม่พบข้อมูลลงทะเบียนหมายถึงเขาไม่มีสิทธิ์ในโครงการเราชนะ
เขาก็เลยโพสต์แบบนี้ในลักษณะที่ว่าดีใจแทนคนอื่น
ก่อนจะเกิดเหตุค่ะสิบเก้ากุมภาพันธ์โพสต์ข้อความเจ็ดครั้งเลยนะคะ
ตั้งแต่เช้ามืดบ่นนอนไม่หลับเพราะมีเรื่องให้คิดตลอดเวลา
สิ่งที่ทำดีกลับไม่ได้ดีแล้วจะทำไปเพื่ออะไร
ตอนสายก็โพสต์อีกนี่ค่ะต้องกินข้าวกับน้ำตา
สุดท้ายโพสต์ว่าจะไม่โพสต์อะไรอีกแล้วดีก็ตัวเราชั่วก็ตัวเรา
โพสต์ไปก็เท่ากับประจานตัวเองใครจะเชื่อไม่เชื่อผมห้ามไม่ได้
แต่ถ้าเอาคำพูดที่ผมพูดบ่อยมาคิดจะเข้าใจว่าสิ่งที่ผมพูดมันจริงหรือไม่จริง
ท้อเหมือนกันนะเจอปัญหาซ้ำ
และโพสต์สุดท้ายยี่สิบกุมภาพันธ์ก่อนเสียชีวิต
ประกาศขายชุดลิเกค่ะ ประกาศขายชุดลิเก ขายชุดลิเกนะฮะ
ที่เขาใส่อยู่นะ ใช่ค่ะชุดลิเกชายเอวสามสิบสองถึงสามสิบหกสูงร้อยเจ็ดสิบนี่นะคะ ครับ
ชุดละ สามพัน มี สอง ชุด สีขาวสีม่วงดอกรัก สนใจทักแชทลดได้อีก
และชุดที่ประกาศขายอะค่ะ กลายเป็นว่าเป็นชุดที่ครอบครัวจะต้องนำมาแขวนไว้ที่หน้าโลงศพของเจ้าของนะคะ
ความจริงชุดลิเกเขาเนี่ยชุดหนึ่งราคาก็ตกสองหมื่นกว่า
ราคาจริงชุดละสองหมื่นกว่าบาทแต่ตัดใจขายแค่ชุดละ สามพัน
นี่ที่แขวนอยู่หน้าโรงศพ สุดท้ายเลยต้องนำมาแขวนที่หน้าโรงศพค่ะ
จากประกาศขายชุดลิเกประกาศขายคอมพิวเตอร์ด้วยนะคะ
ขาย สองพันห้าร้อย บาทขายคอมพิวเตอร์แถมคาราโอเกะ
แล้วผู้ตายก็ได้โทรศัพท์หาภรรยานะคะให้กลับมาที่ห้อง
แต่ภรรยาบอกว่าติดการแสดงอยู่ที่สุพรรณบุรี

ไป กลับไม่ทันได้กลับไม่ทันได้เจอ ภรรยา ภรรยาก็เป็นลิเกเหมือนกัน

ค่ะได้แต่โพสต์ระบายในเฟซบุ๊ก

เล่นลิเกมีงานพอมีงานค่ะแต่
พอโควิดมาก็ไม่มีเลย

ไลฟ์สดบ้างอะไรบ้างเขาก็ท้อหลายอย่าง
พอไลฟ์สดแบบไม่ค่อยมีคนดูเยอะ
เขาก็จะท้อว่าไม่ค่อยมีคนดูไม่ค่อยได้มาอะไร
คือเหมือนตอนหลังกำลังใจไม่ค่อยมี
ใช่ค่ะกำลังใจไม่มี
เขาเขาได้ลงโครงการเราชนะเหรอครับ

แล้วเขาพูดอะไรกลับมาตรงนี้ไหมพูดกับเราตรงนี้ไหมว่ายังไง
เขาก็พูดว่าเขาไม่ได้ คนคนที่จนจริงๆเดือดร้อนจริงๆอะทำไมถึงไม่ได้ เห็นแล้วก็เศร้านะฮะ ใช่ค่ะ
ท่านผู้ชมครับวันนี้ที่สาราการประเรียน

พระเอกลิเกที่เขาบอกว่าเขาเป็นดาวร้ายนะ

แต่ผมเชื่อว่าทุกคนยกให้เขาเป็นพระเอกในตอนนี้นะฮะ
นี่คือวงดนตรีปี่พาทย์จากคณะคุณแดงโชว์นะครับเป็นวงที่เล่นให้กับวงลิเกที่นายชัชวาลเป็นนักแสดงอยู่เนี่ย
วันนี้ก็มาร่วมเล่นดนตรีมหรสบคือมาเล่นแบบไม่คิดค่าจ้างอะ
คือน้องที่มาเล่นวงปีภาษเนี่ยเล่นไปก็น้ำตาซึมไปนะฮะตานี่แดงกล่ำเลยนะครับ
เจ้าภาพก็นำชุดลิเกสีม่วงสีขาว ที่ผู้ตายใช้สวมใส่ขณะไลฟ์เฟซบุ๊ก
ขณะเล่นลิเกเป็นชุดที่ประกาศขายเนี่ยมาตั้งไว้หน้าโรงศพด้วยนะฮะ
คุณผู้ชมคะมาดูเรื่องนี้กันต่อคุณผู้ชมส่งข้อความมาเยอะมาก
คุณผู้ชมบอกว่าเห็นใจจริงค่ะสำหรับนักแสดงลิเกชาวอยุธยานะคะ
ที่ตัดสินใจผูกคอตายเมื่อช่วงบ่ายยี่สิบกุมภาพันธ์ที่ผ่านมา
นี่ค่ะคุณชัชวานพุทธซ้อนหรือเคชัชวานพรสวรรค์อายุสี่สิบเอ็ดปี
นักแสดงลิเกชาวอยุธยานะคะอันนี้เป็นการสดผ่านเฟซบุ๊ก
ไม่มีงานทำไม่มีรายได้ก็เลยสดผ่านเฟซบุ๊กให้คนเข้าไปดู
ไปซื้อพวงมาลัยให้เงินลักษณะแบบนี้แต่คนไปดูก็น้อย รายได้ก็ไม่มี
ลงทะเบียนรับเงินมาตรการต่างของรัฐบาลก็ลงทะเบียนไม่ได้
แล้วก็โพสต์เฟซบุ๊คเอาไว้แบบน่าเห็นใจหลายข้อความมาก
ถึงขั้นขายชุดลิเกสองชุด ใช่ชุดลิเกเนี่ยชุดหนึ่งสองหมื่นกว่าบาท
โพสต์ขายชุดละสามพันเองอะ ไม่มีคนซื้อก็ขายเครื่องคอมพิวเตอร์อีก
ถูกต้องแต่สุดท้ายเนี่ย ผูกคอตายนะคะ ทีแรกก็บอกว่าจะสู้แต่ว่าสุดท้ายก็คงจะสู้ไม่ไหวอย่างเงี้ยฮะ ค่ะ
ชุดลิเกสองชุดที่มีการโพสต์ขายก็ต้องนำไปไว้ที่หน้าโลงศพของผู้เสียชีวิต
ที่สาราการประเรียนวัดสนามชัยจังหวัดพระนครศรีอยุธยา
สถานที่ตั้งศพของนายชัชวัลพุทธซ้อนพระเอกลิเกนะคะ
ก็มีวงปีภาษจากคณะคุณแดงโชว์
ก็เป็นวงที่เล่นให้กับวงลิเกที่ผู้ตายเป็นนักแสดงอยู่อะค่ะ
มาร่วมเล่นดนตรีมหรสบแบบไม่คิดค่าจ้าง
เจ้าภาพก็นำชุดลิเกนะคะสีม่วงกับสีขาว
เป็นชุดที่ผู้ตายสวมใส่ขณะที่สดผ่านเฟซบุ๊ก
เป็นชุดเดียวกันที่กับผู้ตายประกาศขาย
ไปวางไว้ที่หน้าโรงศพสองชุดนี้ค่ะ ครับ
นี่นะคะ เจ้าของคณะลิเกบุญส่งธงชัยนายธงชัยไหมทอง
คุยกับทีมข่าวของเราเล่าด้วยความเศร้าค่ะ
บอกว่าเคชัชวานผู้ตายเนี่ยนะคะเล่นในคณะมาเกือบยี่สิบปี
คณะลิเกของเขาเป็นคณะขนาดย่อมนะคะ
แสดงในจังหวัดพระนครศรีอุทิยาและจังหวัดใกล้เคียง
ก่อนโควิดสิบเก้าระบาดรอบแรกก็ไม่ค่อยจะมีคนจ้างงานอยู่แล้ว
พิษโควิดสิบเก้าเข้าไปอีกโอ้โหอาชีพลิเกคือหยุดเลย
มาเป็นปีนะคะ สมาชิกคณะลิเกส่วนใหญ่ก็ไปทำอาชีพอื่น
บ้างก็สดผ่านเฟซบุ๊กก็เหมือนกับผู้ตายอะค่ะ
ก็มาร้องสดผ่านเฟซบุ๊กแต่คนก็ไม่ค่อยจะเข้าไปดู
คณะก็ไม่ได้มีแม่ยกขาประจำอะไรสักเท่าไหร่
บางคนเข้าไปดูตอนสดผ่านเฟซบุ๊กเนี่ยนะ
บางครั้งไม่ถึงสิบคน ก็อาจจะเป็นส่วนหนึ่ง
ทำให้ผู้ตายเขารู้สึกท้อแท้นะคะ รู้สึกน้อยใจ เจ้าของคณะลิเกบอกว่าก่อนที่เคชัชวาลจะผูกคอเสียชีวิตในห้องพักอะค่ะ
ก็ไม่เคยปรับทุกข์หรือว่ามาเล่าอะไรให้ฟังเลยนะ
เห็นแค่โพสต์ผ่านเฟซบุ๊กนั่นแหละ
แต่เขาก็ไม่ได้เอกใจไม่ได้คิดไงคะ
ว่าจะถึงขั้นผูกคอตายไม่คิดว่าจะก่อเหตุแบบนี้
ไม่ใช่แค่ผมคนเดียวทุกวงคือถูกคืนงาน
ถูกคืนงานถูกงดงาน
แล้วบางทีบางสถานที่เขาก็แบบไม่มีไปเลยไม่ต้องมี
ที่ไม่มีคือด้วยมาตรการที่ว่ามันต้องคุมเข้ม
ก็ไลฟ์ แก้กลุ่มไปวัน ทำไมไลฟ์ไม่รู้จะไปทำอะไรก็อยู่ อยู่คุณคิดเดี๋ยวก็ ไปกันใหญ่
บางทีก็มีสามคนห้าคนหกคนครับ ประมาณนั้น
มันก็เลยเป็นแบบก็น่าจะเป็นส่วนหนึ่งที่ สะสม
จะไปยืมตุ้งยืมตังค์ใครบ่อยมันก็ไม่ได้
กับคนใกล้ตัวเขาครอบครัวเขาเขาก็ไม่ระบาย ระบายลงในเฟสนี่แหละ
บอกว่าหลังจากที่พ่อเลิกกับแม่เขาก็อยู่กับแม่นะคะ
แต่ก็ไปมาหาสู่พ่ออยู่เป็นประจำ
ปกติพ่อจะเป็นคนสนุกสนานร่าเริงไม่ค่อยระบายความทุกข์อะไรให้ฟัง
วันที่พ่อจะเสียชีวิตพ่อก็ให้เพื่อนสนิทนะคะ
เพื่อนสนิทคนนี้คือคนที่พบศพคนแรกอะนะ
ให้เพื่อนสนิทไปรับแล้วพาไปเที่ยวไปหาที่บ้าน
ก็ไม่ได้มีท่าทีเลยว่าพ่อจะฆ่าตัวตาย
สาเหตุคาดว่าเป็นเรื่องค่าใช้จ่าย
คือเรื่องภาระหนี้สินปลายปีที่แล้วอะค่ะ
รถยนต์ของพ่อถูกยึดนะคะ
อีกส่วนหนึ่งอาจจะเป็นไปได้ว่า น้อยใจ
พ่อเนี่ยทะเลาะกับแฟนใหม่ที่อยู่ด้วยกัน
แล้วฝ่ายหญิงหอบเสื้อผ้าไป
ลูกชายบอกว่าในฐานะความเป็นลูกก็ไม่ได้ติดใจอะไร
เพราะว่าถ้าเกิดเป็นเรื่องของแฟนใหม่ของพ่อเนี่ย

วกกับพ่ออาจจะมีความเครียดหลายอย่างโดยเฉพาะเรื่องของค่าใช้จ่ายอะค่ะ
อะไรเขาจะนึกถึงลูกตลอด เขาบางทีเขามีตังค์เขาก็จะส่งตังค์มาให้ครับ ในช่วงที่เขากำลังมีรายได้ ใช่กำลังมีรายได้ครับก่อนโควิด เขาก็จะส่งตังค์มาให้หนูกับน้องครับเขามีปัญหาแต่เขาก็ไม่พูดบางครั้งเขาพูดแล้วเขาบอกว่าบางทีก็เรื่องตังค์เรื่องหนี้สินอย่างเงี้ย รถเขาออกรถมารถเขาโดนยึดอย่างเงี้ยเรื่องหนี้สินนะครับหนี้สินของเขาอะเรื่องงานลิเกไม่มีอย่างนี้

เขาก็น่าจะทะเลาะกับแฟนเขาด้วย
แบบว่าออกทำนองน้อยใจอย่างนี้

เพราะแฟนเขาไปสุพรรณ

น่าจะทะเลาะกันด้วยแล้วเขาก็ไปงานของเขาด้วยนะ

ผู้สื่อข่าวของเราได้คุยกับ เพื่อนสนิทของผู้ตายนะครับ

ก่อนที่จะเกิดเหตุนะครับ

บอกว่าให้ไปรับหน่อยเพื่อจะไปหาลูกชาย
แล้วไม่ได้แสดงอาการเครียดอะไรให้เห็นนะครับ
แค่บอกว่าอยากไปหาลูกเขาก็พาไป
เพราะว่านายชัชวานไม่มีรถ
เวลาจะไปไหนมาไหนต้องให้เขาเป็นคนพาไปทุกครั้งนะครับ

ให้มารับด้วยนะให้มารับตอนบ่ายสามนะครับ
เพราะว่าจะต้องไปเช่าชุดลิเกจากเพื่อนมาใส่เพื่อไลฟ์เฟซบุ๊กนะครับ

ไปถึงก็ไปเรียกไม่มีเสียงตอบรับนะฮะ

พบว่านายชัชวานผูกคอตายอยู่ในห้องพักนะครับ
ล้งเขาหรือเปล่าแกล้งเขาเล่นหรือเปล่า
ก็เลยไปตามหัวหน้าคณะให้มาช่วยดู
ปรากฏว่าพอมาช่วยกันดูเนี่ย
พบว่าผูกคอตายแล้วจริงนะครับ
ประเด็นที่ทำให้นายชัชวานตัดสินใจแบบนี้
เพื่อนสนิทมองว่าอาจไม่ใช่เรื่องเงินเพียงเรื่องเดียว
เพราะก่อนเกิดเหตุนายชัชวานเล่าให้ฟังว่าทะเลาะกับแฟนด้วย
แล้วแฟนก็เก็บเสื้อผ้าหนีไปอยู่สุพรรณบุรี
ซึ่งดูในห้องของนายชัชวานก็ไม่มีเสื้อผ้าของแฟนเขาอยู่เลยนะฮะ
ส่วนเรื่องที่นายชัชวานได้โพสต์ เกี่ยวกับการลงทะเบียนเราชนะแล้วลงไม่ได้
ส่วนตัวคิดว่านายชัชวานน่าจะลงทะเบียนได้ไม่น่าจะติดขัดอะไร
ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าทำไมถึงโพสต์เกี่ยวกับเรื่องแอปลักษณะเหมือนกับ
ไม่ได้สิทธิ์หรือลงไม่ได้อะไรอย่างนี้ฮะ
ทำอย่างนี้เขาบอกว่าเนี่ยกูไม่ถูกทะเลาะกับเมียกูอีกแล้วอะไรเงี้ยแค่นั้นผมก็ไม่รู้ทะเลาะเรื่องอะไรกัน เห็นบอกว่า ทะเลาะกันเสร็จปุ๊บเขาก็ขนเสื้อผ้าไปบ้าน กลับไปแล้วแค่นั้น อืม อ๋อ มันก็บอกอย่างเงี้ยบอกเมียกูไปแล้ว ครับทุกครั้งนะครับเวลาเขาทะเลาะกันเขาจะทะเลาะกันบ่อย ครับ เขาได้เล่าให้ฟังไหมว่าเขาลงทะเบียนไม่ได้อะไร ไม่รู้ครับอันนั้นอันนั้นผมไม่รู้เลยเขาได้หรือเปล่า
เขาก็ลงกันได้หมดนะครับ น่าจะได้ผมคิดว่ามันน่าจะได้นะ
มีผู้ที่อยู่ข้างห้องกับผู้ตายนะครับบอกว่า ช่วงพักหลังมาเนี่ยก่อนจะเสียชีวิตเนี่ย
เขาได้ยินเสียงผู้ตายเปิดเครื่องเสียงร้องเพลงบ่อยนะฮะ
ก็น่าจะเป็นช่วงที่ไลฟ์เฟซบุ๊กเรื่องของลิเกออนไลน์นะครับ
แต่ก่อนหน้านี้เนี่ยเขาจะอยู่ที่ห้องกับแฟนสาวก็มีเสียงทะเลาะกันบ้าง
แต่สี่ห้าวันก่อนเกิดเหตุไม่เห็นแฟนสาวของผู้ตายนะและผู้ตายเองก็ไม่มีท่าทีแปลกอะไรนะฮะ
ก็ไม่รู้เหมือนกันว่าทำไมถึงตัดสินใจคิดสั้นแบบนี้นะครับ ค่ะ
ทีนี้ค่ะคุณผู้ชมค่ะพระเอกลิเกชื่อดังประจำคณะสอนรามน้ำเพชร
บอกว่าพอรู้ข่าวนี้โอ้โหเพื่อนร่วมวิชาชีพ มาจากไปในลักษณะแบบนี้ตกใจมาก
นะคะ แล้วก็โอ้โหสลดใจมาก นี่คือสอนรามน้ำเพชรตอนแสดงครับ
คือเขาก็ฝากกำลังใจนะคะให้กับพี่น้องลิเกทั่วประเทศ

ฝากกำลังใจด้วยการร้องลิเกอยากให้ลองฟังดูค่ะ
โควิดเปรียบเหมือนครูสอนคน ลำบากทั่วไทย ขอให้อดทน พวกเราทุกคน ก้าวข้าม เหตุการณ์นี้จดจำ
ขอกำลังใจ ส่งให้ชาวศิลปินไทยทุกท่าน
ทุกเหตุการณ์ผ่านไปด้วยกัน
ขอใจวัน วาบวาม เหตุการณ์งงงัน ขอท่านอย่างง
แต่น้ำใจไทยยังคงงดงาม
ครับ แบงค์สอนรามอเนกลาภนะครับ ขอส่งกำลังใจนะ
ให้กับศิลปินไทยทุกท่านนะครับอาชีพลิเก

ในช่วงเหตุการณ์วิกฤตแบบนี้นะคะ
ขอให้เราให้กำลังใจตัวเองนะครับแล้วก็ให้กำลังใจคนรอบข้างไว้เยอะนะครับ

เป็นกำลังใจให้ทุกทุกคนนะครับ โอ้โหนี่แหละค่ะคือตอนเนี้ย
กำลังใจสำคัญมากมากนะวิกฤตนี้นะคะ ก็วิชาชีพเดียวกัน
วงการเดียวกันฮะลิเกครับ ใช่ค่ะก็เลยฝากให้ไทยรัฐนิวโชว์ของเราอะค่ะ
เป็นสื่อกลางส่งต่อกำลังใจให้กับเพื่อนศิลปิน
รวมไปถึงพี่น้องคนไทยทุกคนนะคะที่ต้องเผชิญกับความยากลำบากจากสถานการณ์โควิด สิบเก้า
คุณสอนรามน้ำเพชรคือแต่งคำร้องเอง
เป็นกำลังใจเล็กเล็กให้กับทุกทุกคนนะคะตอนนี้คณะลิเกสรรามน้ำเพชรเนี่ย
ก็แสดงออนไลน์นะคะ เพราะว่าไม่สามารถไปแสดงสดได้ ครับ
เนื่องด้วยสถานการณ์โควิด สิบเก้า ก็ต้องอดทนต่อสู้ฝ่าฟันไปด้วยกันและ
ให้กำลังใจซึ่งกันและกันนะฮะ ถูกต้องค่ะ